เขาคุยกันหรือยังก้าวไกลกับเพื่อไทยคุยกันแล้วคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าคุยกันในระดับไหนคุณผู้ชมมาติดตาม
เมื่อช่วง เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนครับ
เลขาธิการพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเขาไปที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะฮะ
นี่นี่รอขึ้นลิฟต์อยู่นะครับไปร่วมประชุมกับแกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับ
หลังจากที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวานนี้มีมตินะครับ
ไม่ให้เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีในรอบที่สอง
เพราะว่า เขาถือกันว่าเป็นญัตติขัดข้อบังคับข้อที่สี่สิบเอ็ดนะครับ
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามนายชัยธวัฒน์ว่าประเด็นหลักที่พูดคุยกันเป็นเรื่องอะไร
นะครับคุณชัยธวัฒน์ระบุว่าก็เป็นเรื่องการ จัดตั้งรัฐบาล กันต่อที่ ต้องการแสดงตน แล้วก็

เมื่อถามว่ามีประเด็นที่สว ไม่เอา พรรคก้าว ไกล ร่วม รัฐบาลผมสามแปดหก สมเจตแสง เจริญรัตน์
แล้วพักเก้าไกลอาจจะถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้าน
คุณชัยธวัฒน์ตอบว่ายังไงบอกว่าอย่าเพิ่งรีบสรุปในประเด็นนี้
สำหรับการประชุมในวันนี้นะครับแกนนำฝั่งก้าวไกลนะครับ
ที่มาประชุมกับพักเพื่อไทยเขาก็มีคุณสิริกัญญาตันสกุล
คุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคที่มาด้วยกันนะครับ
แล้วก็คณะเจรจาฝั่งเพื่อไทยประกอบไปด้วย
ก็ชุดเดิมนะครับหัวหน้าพักคุณหมอชนนั่นศรีแก้ว
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักแล้วก็คุณประเสริฐจันทละรวงทอง
เลขาธิการพรรคเพื่อไทยคุยกันสักประมาณ หนึ่งชั่วโมงได้คุณผู้ชม
ประมาณหนึ่งชั่วโมงนายชัยธวัฒน์ก็นะครับเปิดเผยก่อนเดินทางกลับบอกว่า
มาหารือถึงสถานการณ์ในการโหวตครั้งหน้านะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้มีการเจรจาอะไรกันนะ
แล้วก็ยังไม่ได้กำหนดนะว่าชื่อที่จะโหวตนายกครั้งต่อไปเนี่ยนะครับ
ว่าจะเป็นใครยังไงเดี๋ยวจะนัดคุยกับเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นนะครับเขาก็กลับไปประชุมกับสสพรรคก้าวไกลของเขานะครับ

ไหนคุณชัยธวัฒน์สรุปให้ฟังหน่อยครับว่าวันนี้ตกลงคุยอะไรบ้างฮะ ประเมิน ว่ามีสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ในการโหวตครั้งหน้าอะไรเงี้ยครับเป็นการหารือกันครับ แต่จะมีการหารืออีกเมื่อไหร่ครับ ก็เดี๋ยวนัดกันอีกที

ก็ตอนนี้ ก็คงสองพรรคก่อนครับ เดี๋ยวผมใช่ครับ ก็เดี๋ยวผมมีคุย กับสสครับอ๋อก็มีทางคุณภูมิธรรมครับ คุณหมอชลน่านแล้วก็คุณประเสริฐ ครับ สองพรรคก่อนหรือว่า แต่ตอนนี้จะไปไหน
เป็นเป็นชุดเดิมที่เราคุยกันต่อเนื่องอยู่แล้วครับ ประเด็นหลักๆที่พูดคุยกันเห็นใช้เหมือนใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ ใช่
ใช่ก็พอดีเนื่องจากว่าทางก้าวไกลจะมีประชุมสสนะครับ
ก็ประเด็นหลักๆก็คือประเมินสถานการณ์ว่าในการโหวตครั้งหน้าจะเป็นอย่างไรบ้าง

ครับแล้วชื่อยังไม่ได้เคาะใช่ไหมครับว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดจะ ยังครับยังครับ

นี่ตอนจะออกจากเพื่อไทยนะครับแต่ว่าบรรยากาศที่พักเก้าไกลเป็นยังไงบ้าง
ก็มีผู้สื่อข่าวไปดักอยู่ทั้งสองพักนะครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าต้องติดตามความเคลื่อนไหวจากอย่างใกล้ชิดนะครับ
นี่แหละครับเป็นบรรยากาศที่พรรคก้าวไกลนะครับคุณผู้ชม

ส่วนที่เพื่อไทยประชุมกรรมการบริหารพรรค
แล้วก็ทางคุณชัยธวัฒน์ก็ไปร่วมประชุม
ไปไปพูดคุยกับกรรมการบริหารพรรคเรื่องสถานการณ์ก่อน
อย่างที่ได้แจ้งให้คุณผู้ชมทราบเมื่อสักครู่นี้
นั้นก็คือก็เป็นการคุยเบื้องต้นแหละ
ยังไม่มีการตกผลึกในประเด็นใดทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะแต่ว่าผู้สื่อข่าวของเราก็ยังอยู่ทั้งสองพักนะคะ

หรือว่ามีสมาชิกพักท่านใดให้สัมภาษณ์
นั้นมีความเคลื่อนไหวยังไงเดี๋ยวก็ติดตามไปด้วยกันค่ะ